คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู to your ears คุณกำลังฟัง Extra Time Podcast เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที

จากปกก็รู้อยู่แล้วนะครับคือ จะเรียกว่าตำนานกองหน้าของอังกฤษคนใหม่

ก็ เป็น ฤดูกาลเนี่ยเป็นอาจจะเป็นฤดูกาลที่
สัญญาเขาก็เหลือแค่หนึ่งปีเออหนึ่งปีกับสเปอร์เนี่ยจะอยู่ต่อไหม

อยู่ต่อจะอยู่ต่อแบบไหนอยู่ต่อคือซีซั่นหน้าคือซีซั่นสุดท้ายแล้วไม่ต่อสัญญาแล้วจะไปอย่างนั้นเลยหรือเปล่า

หรือจะไปตั้งแต่ซีซั่นนี้หรือต่อสัญญาในซีซั่นนี้เลยอันนี้ ไม่รู้ตอนนี้คือสถานการณ์คือฝุ่นตลบมากอ่าอืม
เบอร์เก้าเลยเหรอ อืมได้เพราะว่า มา ซิยาลน่าจะเจ็บเยอะไปหน่อย อ่า อ่า
อะคือซื้อไปใช้งานได้ไม่นาน แล้ว ก็ ยังไงก็ตามแต่ซื้อไม่ถูกแน่ๆต้องใช้คำนี้ ไม่นานไม่ นาน ไม่ถูก
ต่อให้สัญญาเหลือแค่หนึ่งปีก็จะไม่
ยังไงการซื้อแฮริเคนต้องแพงอยู่แล้วซึ่ง จะคุ้ม
ไหมในการที่อายุการใช้นานอาจจะไม่ได้ยาวนานมาก
เคนจะได้ย้ายสู่เข้าโรงละครแห่งความฝันหรือเปล่า นะครับอืม นะครับ
เขาอยู่ในทำเนียบนักเตะกองหน้าระดับตำนานของพรีเมียร์ลีก

เป็นกองหน้าประเภทที่ อะผมใช้คำว่ากองหลังกลัวเพราะเพราะไปทำฟาวกองหลังอะ
คือเราจริงมันมีวิธีหนึ่งก็คือดูจากเบอร์ก็ได้ครับบางทีการที่นักเตะคนหนึ่งเนี่ยเลือกเบอร์สิบ
มัน เออมันมีมันมีความหมายที่สะท้อนนัยยะบางอย่างอยู่ ไม่ใช่เบอร์เก้า
แม้ว่าจริงจะเล่นกองหน้าตัวเป้าได้ก็ตาม นะครับ ใช่
ใช่ใช่แล้วจริงอันนี้อาจจะพูดแล้วไม่ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งที่แฟนสเปอร์อยากจะได้ยินหรอก
เพราะว่ามันเป็น factor ที่จะทำให้ เล่นได้อย่าง smooth ขึ้นเอาจริงๆเขาว่ากันอย่างนั้นนะครับ
เรื่องนี้ทิมเชอร์วูดครับซึ่งเป็นอดีตนักเตะของสเปอร์แล้วก็เคยเป็นผู้จัดการทีมในช่วงสั้นๆด้วยนะครับ ครับ
เขาบอกว่าตัวของเคนเนี่ยเป็นนักเตะที่ทัศนคติดีตั้งแต่เด็กนะครับเป็นคนที่ทำงานหนักซ้อมหนักเป็นนักเตะที่ฉลาดแล้วก็ใช้เวลาในการฝึกซ้อมเพื่อพัฒนาตัวเองให้ไปถึงจุดที่ดีที่สุดในอาชีพการค้าแข้งแล้วก็มีความตั้งใจที่จะแจ้งเกิดให้ได้กับสเปอร์นะครับ
อย่างตัวของเคนก็จะไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่าตัวเขาค่อนข้างท้วม
ปัจจุบันที่เห็นอยู่ก็ค่อนข้างท้วมนะแต่จริงๆก็ไม่ถึงว่าท้วมมาก
นักเตะที่ผอมเพียวลีนขนาดนั้น
ที่เคยถูกเชลซีปล่อยเพราะว่าตัวเล็กเกินไปอะไรอย่างเงี้ย มันมันก็จะมีอืม
แล้วก็ต้องการให้นักเตะวิ่งให้เยอะที่สุดโดยเฉพาะวิ่งให้เยอะกว่าคู่แข่ง
มันก็มีความฟิตมากขึ้นสามารถวิ่งได้เยอะมากขึ้น พอวิ่งได้เยอะมากขึ้นมันก็จะสามารถที่จะท้าทายเกมรับของคู่แข่งได้มากขึ้นตามลำดับ
รวมถึงเรื่องของความเคลื่อนไหวการเคลื่อนไหวยิ่งการเคลื่อนไหวของคุณ ประสิทธิภาพดีแค่แค่ไหนก็ตามมันก็ยิ่งทำให้คุณได้เปรียบเกมรับนะ
มีโค้ชคนหนึ่งของสเปอร์เขาไม่เปิดเผยนามนะครับเขาบอกว่า เคนเนี่ยเป็นนักเตะที่มีความตั้งใจสูงเหมือนพูด เหมือนกับทางทีมเชอร์วูดนะครับอืม
เขาใช้เวลาในการฝึกซ้อมหลายชั่วโมงเพื่อที่จะมองหาจังหวะการพังประตูที่ดีที่สุด ของตัวเองให้ได้นะครับไม่ว่าจะมาจากมุมใดก็ตาม
รวมถึงการหาคิดวิเคราะห์แยกแยะว่ามุมใดที่ผู้รักษาประตูจะเซฟได้ยากลำบากที่สุด
เคนเคยบอกว่าการทำประตูจากมุมล่างเนี่ย เป็นสิ่งที่ ผู้รักษาประตูจะค่อนข้างเซฟลำบากเหมือนกันนะครับ
แล้วก็ดูวิดีโอของตัวเองด้วยว่า วิธีการใดที่จะทำให้เป็นการขัดเกลาฝีเท้าของตัวเองได้บ้างนะครับ
แล้วก็ดูผู้รักษาประตูด้วยว่าผู้รักษาประตูแต่ละคนเขา มีลักษณะหรือเทคนิคในการป้องกันประตูอย่างไรนะครับ
บางคนเนี่ยจะชอบยืนอยู่ในกรอบ หรือบางคนชอบออกไปเล่นนอกกรอบ
จะทำประตูอย่างไรถึงจะได้ประตูกลับมานะครับ
เพียงแต่ในช่วงเวลานั้นถ้าใครจำกันได้ก็จะมีคนเริ่มปรามาสว่า
คือซีซั่นหน้าเดี๋ยวก็โดนจับทางได้หรือไม่ก็ไม่เก่งเหมือนครั้งก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออจริงมันมันอาจจะไม่มีซีซั่นเดียวอย่างเดียวนะมันอาจจะสองซีซั่นแล้วก็หายก็มี
อย่างจริงลืมชื่อเขาเฉยเลยนักเตะเวสแฮมฝรั่งเศส
เหรอก็ จากไป ก็คือเงียบเลยนะ ใช่ ใช่ ก็ ก็เล่นดีที่สุดก็ตอนอยู่เวสต์แฮมอะก็เล่นดี มากๆแล้วอ่าก็ นะ
ก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมทำไมนะแต่ก็ไม่เป็นไรเขาว่าไป
ที่ที่ที่นึกออกก็แบบพวกอาร์เมอร์ซากี้อะที่เคยอยู่วีแกนใช่ไหมมิโดก็ มิโดก็ด้วยนะ อ่าจริงๆอ่าชื่ออะไรนะ
ก็คือในซีซั่นสองพันสิบห้าถึงสองพันสิบหกก็ยิงไปยี่สิบห้าประตูนะ ครับซึ่งก็ถือว่าผลงานยี่สิบห้าประตูนี่ก็คืออืม
ถือว่าสุดยอดอยู่แล้วนะ นะครับ ครั้งหนึ่งครับแฮร์รี่เคนเคยให้สัมภาษณ์ครับว่าชีวิตของเขาเปลี่ยนไปอย่างไม่ อืม
ด้วยก็คือวันนั้นเป็นวันที่สองพฤศจิกายนปีสองพันสิบ
นะครับเกมวันนั้นเคนสวมเสื้อหมายเลขสิบแปด นะครับ อืม
แล้วก็ยิงประตูชัยด้วยลูกฟรีคลิกพาทีมไก่เดือทองเก็บสามแต้มได้สำเร็จ
นั่นคือเคบอกว่าเป็นประตูที่เปลี่ยนชีวิตเขา

ตอนนั้นเคนเป็นกองหน้าหมายเลขสาม ของทีม
หลังจากนั้นเคนไม่เคยถูก ส่งไปนั่งสำรองอีกเลย
ถาวรเลย นี่อยากกลับไปเสิร์ชดู YouTube น่าจะมี
มีมีพวกผมก็ดูมาเป็นลูกฟรี คิกยิงสวยด้วยครับ นะ ครับ อ่า อ่า
ยุคของใครนะ อันโตนิโอคอนเต้

อันนี้จากที่เราเห็นแล้วกันเนาะกราฟขึ้นตลอดยังไม่ ถึงยังไม่ถึงช่วงเวลาขาลง ครับครับ ใช่
ไม่มีช่วงเวลาแบบ ตก ท้องช้างเลยด้วยซ้ำ เขาขึ้นมาตลอดไม่มี เลย ไม่มีเลย
มาตรฐานค่อนข้างจะชัดเจนแล้วก็ความเป็นผู้นำก็เริ่มมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะ
จากที่แบบดูแบบไม่น่าเป็นกัปตันทีมเฮ้ยไม่ได้ว่ะตอนนี้เขาเขาเขา
เป็นหัวใจของทีม เป็นหนึ่งคนที่ไม่ต้องถามว่าติดทีมชาติอังกฤษหรือเปล่า
มันแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ คือถ้าไม่เจ็บไม่ป่วยอะ
ต้องกลับไปที่มานั่งสำรองอยู่เลยเคนบอกว่าหลังจากวันนั้น ถูกต้อง
เขาก็มีความมั่นใจเพิ่มขึ้นเรื่อยนี่คือสาเหตุที่ทำให้เขา
ไม่ต้องกลับมาเป็นนั่งสำรองอีกแล้วนะครับโดยเฉพาะในเกมวันขึ้นปีใหม่
มกราคมสองพันสิบห้า ไม่นาน หลังจากนั้นหลัง อ่าหลังจากไม่นานเลย
เคนบอกว่านั่นคือสิ่งที่สำคัญอีกครั้งหนึ่ง
ชีวิตของเขานะครับเพราะว่าเป็นเกมที่เคนสามารถปลดล็อก
ประตูด้วยการยิงทีมใหญ่ได้เป็นครั้งแรกในชีวิต
คือถ้าเรามองว่าวิลล่าไม่ใช่ทีมใหญ่โอเคถูกต้อง นะครับซึ่งทีมใหญ่ที่ว่านั้น ถูกต้อง
ก็คือการยิงเชลซีโอ้ครับเชลซีชุกยุคนั้นด้วยนะ
ยุคสองพันสิบห้านะครับ ก็เคนเกมนั้นน่ะ
ยิงใส่เชลซีไปสองลูก แล้วก็ชนะห้าสาม
ไม่ใช่ลูกเดียวซะด้วย ใช่ครับ แล้วก็จากชัยชนะในวันนั้นก็ทำให้
เคนกลายเป็นนักเตะที่ ยิงประตูได้ทุกทีม
แล้วก็เป็นสัตว์ประหลาดที่ คู่แข่งเกมรับไม่อยากเจอ
ใช่คืออย่างที่ผมบอกไปตอนต้นว่า เป็นกองหน้าที่กองหลังต้องกลัว
เออคือกองหลังต้องกลัวกองหน้าคนนี้
วิ่งสู้ฟัดแบบดุดันอันนี้ดุดันไม่เกรงใจใครของจริงครับ
เขาก็ตอบได้อย่าง ง่ายดายเหมือนกัน
กลายเป็นสนามใหม่นะครับแล้วก็
พังประตูที่ดีที่สุดในชีวิตการค้าแข้งกับ
ในสเปอร์เนี่ย มันมัน
เรียกว่าไงดีพอพอยิงเชลซีได้ยิงอาร์เซนอลได้อะมันทำให้รู้สึกว่า
หลังจากนี้ทุกเกมเขาสามารถที่จะยิงประตูใส่ทุกทีมได้
ไม่ว่าจะเป็นทุกเกมทุกลีกทุกรายการทุกแมช
ทุกทัวร์นาเมนต์ ถ้าเขายิ่งทำงานหนักเหมือนที่เขาฝึกซ้อม
อย่างหนักไปอย่างต่อเนื่องทุกวันทุกการฝึกซ้อมทุกเซชั่นเนี่ย
เขาก็จะสามารถที่ยิงประตูใส่ทุกทีมบนโลกได้หมด โอเค
ซึ่งตัวเคนก็บอกว่าด้วยความที่เขาเป็น
คนที่มีความพยายามที่จะแจ้งเกิดให้ได้กับสเปอร์เนี่ย
มันจึงเป็นเหตุว่าทุกครั้งที่เคนทำประตูให้กับสเปอร์
ทุกครั้งที่เคนได้สวมเสื้อให้กับสเปอร์
ไม่ว่ายังไงก็ตามมันเป็นสิ่งที่ตัวเขารู้สึกภาคภูมิใจมากที่สุด
อย่างหนึ่งในชีวิตของตัวเขานะครับ
ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยแฮริเคนยิงประตูไปแล้วมากกว่า
ซึ่งแน่นอนว่าเคนจะยังมีประตูที่สองร้อยหนึ่ง
ได้อย่างแน่นอนเพราะว่า ชีวิตของเขาในการค้าแข้ง
ถ้าไม่ย้ายไปอยู่นอกลีกผมเชื่อว่าเขาก็จะยิงประตูได้มากขึ้นเรื่อย
ไม่ว่าจะอยู่ในสีเสื้อของทีมไหนก็ตามนะครับ
มีคนสัมภาษณ์เคนหลายเรื่องเหมือนกันครับว่า
จริงแล้วเนี่ยสาเหตุที่ทำให้ตัวเคน เริ่มเขยิบเข้ามาสู่การเป็นกองหน้าในระดับระดับโลกเนี่ย
เขาได้รับแรงกระตุ้นจากอะไรนะครับ
เรื่องนี้เคนบอกว่ามันมาจากสารคดีของทอมเบรดี้

เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับอันนี้ขอรีแคปสั้นถึงทอมเบรดี้ก่อน

เพราะตัวของทอมเบรดี้ถูกดราฟในรอบที่หกของปี
ก็คืออยู่ในดับรอบที่หกในอันดับที่หนึ่งร้อย
นั่นแปลว่าเขาถูกเขาถูกมองข้ามไปหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดครั้งในการดราฟของปีนั้นปี
ก็มาจากการรอบดราฟที่มันผ่านมาถึงหกรอบ
ก่อนที่จะได้ลำดับที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
เขาบอกว่า ตัวของเขาคล้ายกับทอมเบรดี้
ก็คือถูกคนมองข้ามมาโดยตลอด นะครับอ่าโอเค
ทุกทีมว่าเป็นผู้เล่นที่ขาดความเร็ว
ไม่มีความแข็งแกร่ง ตัวผอมบาง ไม่มีความคล่องตัว
นั่นจึงทำให้ใน หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด คนที่ผ่านมาของการดราฟในปี สองพัน เนี่ย

ก็งั้นอะแต่เอาจริงก็งั้นนะถ้าไม่มีทอมเบรดี้ก็ไม่ได้แชมป์
ถ้าถามว่าวันนั้นที่รายการ จับ ยาม ที่ที่เอาเอาพี่เข้ามา จับ ยาม
ก็ถามว่าเชียร์ทีมไหนอ่าพี่ไทซอนคือไอเราก็บอกว่า ไทซอนพี่ไทซอน
เราคงไม่เชียร์ทีมไหนเพราะเราไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นแฟนบอยขนาดนั้นแต่ว่า
ถามว่ารู้จักทีมไหนเยอะที่สุดช่วงเด็กๆเราดูบ่อยพี่ดูบ่อยมากก็คือ
เพราะตอนนั้นเป็นช่วงที่บัคคาเนียค่อนข้างดัง

ชื่อมันเท่แบบโอ้โหมันดูยิ่งใหญ่เออมันดูแบบเป็นคำที่เราไม่คุ้นอะสมัยนั้นถูกป่ะเออมันก็เลย
จนแบบแทบจะแยกไม่ออกเลย

สิ่งที่เขาต้องทำก็คือเขาต้องทำงานให้หนัก

แล้วก็ภรรยาก็คือเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็ก

หรือเรื่องราวต่างหรืออะไรก็ตามแต่ออกสาธารณะ

แล้วก็เขาไม่อยากที่จะอยู่ในสายตาของสื่อ
ยกเว้นแต่ว่ามันเป็นเรื่องของงานการกุศล เช่นตอนนั้นมีเรื่องของการ
สนับสนุนวันทหารผ่านศึก ซึ่งตอนนั้นวันทหารผ่านศึกเนี่ยเขาไป

โผล่ในงานมูลนิธิของ

เป็นนี้ประมาณนี้เป็นต้นนะครับ

ยิงไปแล้วสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดประตูครับ

แซงแซงไปแล้วแต่จะบวกเท่าไหร่ แน่

อันนี้ผมเคยคุยกับแฟนสเปอร์หลายคนเขาบอกว่าจริงๆอะ ตั้งแต่เขาตั้งแต่เพื่อนหลายๆเพื่อนเพื่อนผมหลายคนที่เชียร์สเปอร์
คือเรื่องเนี้ยมันมันสะท้อนให้เห็นอย่างหนึ่งว่าถ้าหากคุณเป็นนักเตะที่คุณมีพรสวรรค์อยู่แล้วเนี่ย อืม
แล้วคุณมีความตั้งใจคุณ คุณใส่ความมุ่งมั่นคุณใส่ความสม่ำเสมอเข้าไปอะอืม
สถิติที่คุณที่ใครหลายคนเคยบอกว่ามันไม่มีทางถูกทำลายได้

คือมันก็มีสถิติของคารีมอับดุลจาบาที่เขาบอกว่าทำแต้มได้มากที่สุด
ในรูปการปกติเป็นสถิติที่ไม่วันถูกทำลายได้
ในตัวเลขที่สองหลักขึ้นไปก็คือสิบหลักสิบขึ้นไป

เป็นสถิติที่อยู่มานานของออสการ์โรเบอร์สัน
ซึ่งเป็นสถิติที่แบบคนเคยพูดกันว่าแบบ

ใส่เรื่องความสม่ำเสมอความตั้งใจต่าง
ทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นได้นะครับ
ส่วนสถิติปัจจุบันของนักเตะในพรีเมียร์ลีก
ยิงประตูได้มากกว่าสองร้อยประตู

ตอนนี้เอาเฉพาะที่วันที่เราอัดนะ

วันที่ทำสคริปต์เนี่ยประมาณสองร้อยสี่ประตู นะครับ
ซึ่งตอนนี้ยิงไปสองร้อยหกสิบประตู

มีความมุ่งมั่นมีความแบบสม่ำเสมอ

ใช่ อีกอ่าอีกฤดูกาลหนึ่งอะตอนนี้มันอ่าสองร้อยสี่ถูกไหม

สมมุติอาจจะสองร้อยเจ็ดสองร้อยแปดอะสมมุตินะ
มันอีกสี่สิบ ห้าสิบลูกเองฤดูการหนึ่งอะ
ฤดูการต้องเคนอยู่ถึงอยู่แล้วไง

คืออะไรก็ตามที่บอกว่าสถิติที่ไม่วันถูกทำร้ายได้

ในเชิงในเชิงในเชิงทฤษฎีเนี่ย
ผมว่าเป็นไปได้แบบ เยอะ เลยแหละอืม อืม
แต่อยู่ที่โอเคความ ปัจจัยอื่นรอบข้าง

จะสิ้นสุดในวันในเดือนมิถุนายน สองพัน

จะยังไงเหมือนที่คุยกันตอนต้นนะครับ

มันต้องมากกว่านั้น มันต้องมากกว่านั้น

มันคลาสสิก มันคลาสสิก นะ
ก็อยากเหมือนกันโดยลึกก็คือไม่ได้อยากให้
แต่ในมองในมุมของนักเตะ

สร้างทีมที่

มันมาแบบผมใช้คำว่ามาแบบฟลุกอะ

ในแง่ที่ว่าเอาเรื่องที่ไม่ควรพูด

เรื่องที่ควรจะอยู่ข้างในมาพูดข้างนอก

แต่แค่ว่าสิ่งเนี้ยมันมันไม่ควรออก มันไม่ควรออกมาสู่ข้างนอก อืมนะครับ มันไม่ควร อืม
ซึ่งมันก็น่าเสียดายตรงที่ว่า

คือถ้าจะสร้าง รายล้อมมันก็ยะมันก็ช้าไปแล้วด้วย เขาเรียกเออ
ปล่อยประละเลยมานานเกินไปแล้ว ใช่
แล้วคำถามก็คือว่าต่อให้ตอนเนี้ย
ก็จะเข้าสู่ช่วงปลายการค้าแข้งแล้วนะ

เพราะว่าอันนี้ก็พูดจริงๆก็คือมันมันไม่ได้มัน โครงสร้างมันไม่ได้ไม่ได้ดีตั้งแต่แรก อืมนะครับ อืม
เพราะว่าเพราะว่ามันเวลามันเหลือน้อยมาก เวลาเหลือน้อยครับ
เขาต้องรับฟังทุกโปรเจกต์ที่น่าสนใจ

รู้ว่า ตัวเองจะเอายังไง
สัญญามันไม่มันไม่ทิ้งเอาไว้หนึ่งปีแบบนี้

สัญญาจะไม่เป็นอย่างนี้เหมือนกันครับถ้าสเปอร์รู้ว่าจะเอายังไงกับแฮร์รี่เคน
สัญญามันก็จะไม่ปล่อยอย่างนี้เหมือนตอนนี้มันมันศูนยากาศอยู่
ใช่ มันร่องรอยมันร่องรอยทุกฝั่ง อ่ามันมันมันร่องรอยอยู่
ยกเว้นฝั่งที่จะเป็นผู้ซื้อจากส เปอร์ อ่า ใช่
เขาจะมีความมุ่งมั่นมั่นใจว่าเขาซื้อแฮร์รี่เคนไปเพื่ออะไร
ถึงยังไงสเปอร์ก็ปล่อย เชื่ออย่างนั้น ปล่อย แต่หลังจากนั้นสเปอร์ต้องกลับมาคิดแล้วนะ
ว่าโครงสร้างฟุตบอลที่พวกเขาต้องการสร้างอะ มันเป็นแบบไหนมันเป็นยังไงมันมันไม่ถูก
มันเหมือนที่ทำอยู่มันไม่ คือถ้าพูดถ้าพูดให้ ให้ให้รู้สึกแย่ไปกว่านั้น
ก็คือจริงๆสเปอร์อาจจะต้องมอง role model จากอาร์เซนอลก็ได้ เออ อ่าโอเค ซึ่งจริง
คือคำถามคือคือคุณจะเอาคู่แข่งตลอดการของคุณมาเป็นแบบอย่างไหมล่ะ
แล้วพวกเขาใช้เวลาไม่กี่ปีนะ ใช่แล้วถ้าเกิดยิ่งปีนี้สมมุติอาร์เซนอลได้แชมป์พรีเมียร์ ลีกจริงๆ อืม
ผมว่าสเปอร์ต้องยอมกลืนเลือดอะว่าแบบ ว่าไปดูไปดูโครงสร้างอะว่าแบบ เขา ใช่มันมันเขาทำอะไร
อะไร และทำและและควรจะลอกลอกลอกเลียนแบบมาซะ นะครับ ใช่
ก็เป็น ความดุเดือดของของ ราชาและบลังที่ผมบอก
เรื่องเรื่องประเด็นในการย้ายทีมของเขาที่ว่าผมผมว่า
หลายคนน่าจะจับตามองอยู่นะ สำนักข่าวทุกสำนักก็คง เดากันอยู่แหละ
แต่ว่าคิดว่า สัญญาณบางอย่างมันก็
ก็พอจะเดาได้อยู่นะแต่ว่าก็มันก็ยังไม่มีอะไรแน่นอนทั้งสิ้นก็
ก็มาลุ้นกันหลังจากจบฤดูการนี้แหละแล้วผมว่าอันดับ
ของสเปอร์ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวแปลด้วยเหมือนกันในปีนี้ว่า ปีหน้า ใช่ใช่
แชมเปี้ยน โทฟี่บางอย่างที่เขาอยาก ถ้าไม่หวังก็คงจะต่อไปเลยต่อ
สัญญาไปเลยให้จบจบไป ถูกต้อง นะครับก็ก็มาลุ้นกันนะ
สำหรับแฟนสเปอร์ก็เป็นกำลังใจให้นะนี่เอาจริงผมก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ก็
แต่นะแต่ว่าก็ อะหลายหลายปัจจัยที่ก็มันดูโหมันดูดู
ทิศทางมันดูจ่อไปทางที่ จะต้องออกจาก ถิ่น ผมยังติด
ไวฮาร์เลนอยู่ ชื่อใหม่เขาชื่ออะไรนะ ก็ยังไม่มี
สปอนเซอร์ก็เป็น Tottenham Hotspur Stadium เออนั่นแหละครับก็ก็นั่นแหละก็เลยคิดว่า
อยากให้อยู่ที่นี่ต่อไปจนจนจบ จนจบการค้าแข้ง อืม อืม
ก็ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะ สำหรับ อี พี ต่อไป ครับ
ยังไงครับพี่บอย เราจะไปพูดถึงกองหน้าอีกหนึ่งคน
เป็นกองหน้าที่ ร้อนแรงที่สุดทั้งในลีกที่เขาเล่นอยู่กับยุโรป
แล้วก็ หลังจากจบรุ่นการ สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม จะเป็นหนึ่งในกองหน้าที่
หัวกระดายไม่แห้ง ทุกทุกสโมสรที่ต้องการกองหน้า ขนาดนั้นเลย
จะติดต่อทีมนี้เพื่อพูดคุยเจรจาเพื่อขอซื้อนักเตะกองหน้าคนนี้
ให้ได้แต่เขาจะย้ายหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ต้องไปวัดกัน
ถึงตอนนั้นแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องราวที่พอจะหาข้อมูลได้
ย้อนกลับไปไกลมาก นะครับก็มาลุ้นกันดูว่าจะเป็นใครอะไรยังไง
นะครับก็ช่วงวันเสาร์ช่วงประมาณบ่ายสองโมง
นะครับช่วงวันบอลเตะแล้ว ก็คิดว่าสงกรานต์เราก็จะไม่หยุดนะ
คิดว่าคิดว่า หวัง ว่าถ้าถ้าถ้า ถ้าได้ถ้าได้ถ้าได้ฟังก็ คิดว่า ไม่หยุด
ก็แปลว่าเราไม่หยุดแต่ถ้าหายไปก็ไม่ต้องตกใจเพราะว่าช่วงสงกรานต์
ใช่ครับแต่คิดว่าจะไม่หยุดนะคิดว่าจะไม่หยุด นะครับก็เดี๋ยวว่ากัน
ว่าจะเป็นนักเตะคนไหนก็มาลุ้นกันนะครับอย่างที่บอกก็ฝากติดตาม
รายการเราด้วยนะตามช่องทางต่างๆของไทยรัฐพอดแคสต์ไม่ว่าจะเป็น
ก็ ส่ง คอมเมนต์กันมาได้เพื่อที่จะให้เราปรับปรุงพัฒนาหรือ
อยากให้เราพูดถึงใครไป หาข้อมูลถึงใครนะครับก็ ครับ ครับ
สำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ก่อนพี่บอยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกัน
ใหม่ อี พี หน้าครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ
Extra Time Podcast เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอล
ไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที